สนับสนุนโดยทีโพเพียวถูกอนามัยสะอาดใสไร้คราบ
วันนี้มีสมาชิกม็อบเยาวชนปลดแอกได้ออกมาแฉแล้วว่า
มีต่างชาติให้การสนับสนุนทุน
การชุมนุมของม็อบเยาวชนยังมีความรุนแรงก้าวร้าวจาบจ้วงอย่างชัดเจน
หนูมองว่าเป็นช่องทางหนึ่งค่ะ
ในการที่เราจะได้ ประชาสัมพันธ์
แล้วก็อธิบายให้ประชาชนทั่วไปเข้าใจด้วยว่า
การชุมนุมของประชาชนนะตอนนี้ค่ะ
เกิดขึ้นมาเพราะอะไรและทำไมเราถึงต้องลงถนน

หนูคิดว่าพี่เอ๋เองก็น่าจะมีวุฒิภาวะพอที่จะที่จะควบคุมอารมณ์ได้เหมือนกันนะคะ
ตัวหนูเองหนูก็เชื่อว่าเราสามารถคุยกันได้โดยดีค่ะพี่
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะเปิดรายการสั้นนิดเดียวนะคะ
นอกเหนือจากดูผ่านทางโทรทัศน์ช่องสามสิบสองแล้วนะคะ
ทางทีวีจบที่หกโมงตรงนะคะ
ท่านในรายการค่ะคุณเอ๋ปรินาแล้วก็หมายสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
คุณเอ๋ค่ะเป็นยังไงมายังไงถึงแบบเกิดอยากจะคุยกับเขาผ่านทางรายการเราคะ
ค่ะตอนนี้ก็มีกระแสมีประเด็นเยอะนะคะ
ก็เป็นสิ่งที่ดีที่จะมาพูดคุยกันนะคะ

คือสองคนเขาอยู่ในคุกเนอะดิฉันก็เลยได้คนเดียว
ค่ะ ประกันได้ นะคะ

ไม่ค่ะทำไมถึงตอบตกลงคือวันนั้นเนี่ยตอนที่เราเห็นเห็นแล้วของคุณปรินาเนี่ยนะคะ
เราตัดสินใจโทรหาคุณปรินาก่อนนะคะอันนี้บอกก่อน
แต่ว่าคุณปรินายังไม่ทันได้รับก็เลยโทรหาทางนี้
ทางนี้เขาก็ตอบรับเลยโดยไม่มีเงื่อนไขซึ่งเช่นเดียวกันคุณเอ๋ก็ตอบรับโดยไม่มีเงื่อนไข
อันนี้ ยังไงอยู่ดีก็ตอบรับ
ค่ะหนูมองว่าเป็นโอกาสอันดีค่ะในการที่เราจะได้ใช้เวทีนี้
รายการพี่จอมขวัญในการที่จะอธิบายด้วยถึงจุดประสงค์ของผู้ชุมนุมนะคะ
จุดประสงค์ของประชาชนว่าทำไมนะตอนนี้ประชาชนถึงออกมามากกันขนาดนี้ค่ะ
ไม่รู้สึกว่าเจอทีก็ตัวแรงของสภาเลยเหรอคะ
จริงหนูคิดว่าพวกเราทุกคนพูดคุยกันได้ค่ะพี่
หนูเชื่อว่าทุกคนสามารถคุยกันได้ยังไงเราก็คุยภาษาไทยเหมือนกัน ค่ะ
เห็นบรรยากาศในสภารู้สึกยังคุยกันได้อยู่ไหมคะสองวันที่ผ่านมา
จริงสุดท้ายยังไงเราก็ต้องคุยกันได้ค่ะ
ถึงแม้อาจจะมีคำพูดที่ไม่ค่อยโอเคบ้างกระทบกระทั่งกันบ้าง
แต่ว่ายังไงเราต้องคุยกันเพื่อแก้เพื่อแก้ไขปัญหาค่ะ
ได้คุยกับผู้ชุมนุมบางส่วนนะคะที่เป็นตัวแทนมาในรายการแล้วก็ถามว่า
ถามถึงสภาสองวันดูเหมือนไม่ค่อยให้ความสำคัญเท่าไหร่ เพราะอะไรคะ
คือจริงแล้วการเปิดประชุมประชุมสมัยวิสามันเนี่ยนะคะที่เปิดขึ้นเนี่ย
ประชาชนหวังว่าอยากจะเห็นการพูดคุยกันในถึงเรื่องของการแก้ไขร่างรัฐมนุนใหม่
แต่สองวันที่ผ่านมาไม่มีเรื่องนี้เลยมีแต่เรื่องการชุมนุมเพียงอย่างเดียว
แล้วเท่าที่หนูเห็นนะคะหนูได้เห็นการใส่ร้ายผู้ชุมนุมเยอะมาก
แล้วก็มีการที่พูดถึงผู้ชุมนุมในมุมที่ไม่ใช่ข้อเท็จจริงอะค่ะ
ทีนี้เนี่ยหนูก็เลยคิดว่ามันค่อนข้างที่จะเสียดายเวลาพอสมควรเลยค่ะ
เสียดายเวลามากๆแทนที่เราจะได้คุยกันถึงเรื่องร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่อะค่ะ ค่ะ
คุณเอ๋ค่ะ คุณเอ๋รู้สึกไหมว่าในสภาที่คุณเอ๋นั่งทำงานอยู่สองวันนี้มันมันไม่มีอะไรคืบเลยนะ
มันมีอะไรคืบอยู่แล้วล่ะค่ะเพราะว่ามันเป็นการเสนอทางออกของแต่ละพักการเมือง
รวมถึงพรรค ก้าวไกลนะคะพรรคประชาธิปัตย์พรรคภูมิใจไทยทุกๆพรรคมีการเสนอทางออกให้กับประเทศอย่างชัดเจนนะคะ
เพราะฉะนั้นต้องดูช่วงที่มีการอภิปรายทั้งสองวันจะเข้าใจ
คุณเอ๋รู้สึกไหมว่าส่วนใหญ่แล้วประเด็นมันจะไปตกอยู่ที่เรื่องการพูดถึงผู้ชุมนุมการชุมนุม

ก็ก็เขาพูดทุกประเด็นค่ะมีการพูดถึงการแก้ไขรัฐธรรมนูญด้วยพูดทุกประเด็นค่ะครอบคลุมค่ะ

ในส่วนของการตั้งประเด็นจากรัฐบาลไปรู้สึกไหมคะว่าการ บอกไปหนึ่ง สอง สามตอนก่อนเริ่มประชุมสภา
มันบอกทิศทางอยู่แล้วว่าตัวรัฐบาลเองคิดอย่างไรต่อการใช้สภาสองวันที่ผ่านมา
มากกว่า อ๋อไม่ใช่ค่ะมันเป็นการเสนอทางออกมีคนที่อภิปรายเสร็จแล้วก็มาเสนอทางออก
แล้วแต่ละคนแต่ละผู้แทนรัศดรก็มีการเสนอทางออกที่แตกต่างกันไป
เช่นเดียวกับดิฉันก็มีการเสนอทางออกเช่นเดียวกัน
ซึ่งพลเอกประยุทธ์เขาก็ตอนที่วันสุดท้ายที่จบ
เขาก็บอกว่าเขาจะรับเรื่องทั้งหมดเนี่ยเอาไว้พิจารณานะคะ
คุณเอ๋เรียนให้คุณเอ๋ พูดก่อนเลยว่าสิ่งที่คุณเอ๋เขียนใน เฟซบุ๊ก เป็นที่มาของการอยากจะคุยกับแกนนำผู้ชุมนุมเนี่ย

ก็อยากจะคุยอยากจะถามว่าทำไปเพื่ออะไร

เพื่ออะไรเพื่อจุดประสงค์อะไรใช่ไหมค่ะเชิญค่ะ ค่ะก็หนูขอพูดใน
ฐานะที่เป็นหนึ่งในประชาชนที่ออกมาชุมนุมนะคะหนูไม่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

ซึ่งตรงนี้เนี่ยหนูมองว่ามันจะเป็นทางออกที่จะทำให้ประเทศไทยเรามีการเมืองที่มั่นคงอะค่ะ
อย่างที่สามก็คือการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์นะคะ
ในส่วนตรงนี้คือ เราต้องเรียนตามตรงค่ะว่า ตัวหนูเองหนูก็มองว่าปัญหาเรื่องเกี่ยวกับบทบาทของสถาบันพระมหากษัตริย์กับการเมืองไทยมีมานานมากแล้ว
แล้วไม่เคยที่จะถูกหยิบยกขึ้นมาพูดในที่สาธารณะ
แต่ทีนี้ข้อเรียกร้องของผู้ชุมนุมนะคะก็อยากให้มีการพูดถึงเรื่องนี้ในที่สาธารณะ
และมันต้องเกิดการพูดคุยกันให้ได้ค่ะเพื่อหาทางออกร่วมกัน ค่ะอันนี้คือในส่วนของผู้ชุมนุมนะคะ
แต่ทีนี้เนี่ย หนูเท่าที่หนูได้เข้าร่วมการชุมนุมมาตั้งแต่หลายต่อหลายครั้งตั้งแต่ข้อเรียกร้องเดิมยังมีอยู่อย่างเช่น
การหยุดคุกคามประชาชน การร่างรัฐธรรมนูญใหม่และการยุบสภาเกิดขึ้นก่อนหน้านี้นะคะ
เราไม่เคยได้รับการตอบรับจากรัฐบาลเลยแม้แต่ข้อเดียว แม้กระทั่งข้อที่ง่ายที่สุดก็คือการหยุดคุกคามประชาชน
เรื่องนี้หนูไม่เข้าใจว่าทำไมเรื่องง่ายทำไมรัฐบาลถึงไม่สามารถที่จะทำให้ประชาชนได้
ว่า ข้อเรียกร้องของผู้ชุมนุมก่อนหน้านี้ค่ะ
หยุดคุกคามประชาชนทำไมยังทำไม่ได้เลย
แล้วณตอนนี้ค่ะข้อเรียกร้องมันเขยิบออกไปมันถูกเปลี่ยนแปลงไปนิดหน่อย
ไม่มีหลงเหลืออยู่แล้วในการจะเป็นนายกรัฐมนตรี

ทีนี้เนี่ย ประชาชนต้องการอย่างเดียวนะตอนนี้
อย่างไวที่สุดค่ะคือคุณประยุทธ์จันทร์โอชาต้องลาออก
เพราะว่าตอนนี้ประชาชนไม่ไม่ไว้ใจให้คุณประยุทธ์จันทร์โอชาทำงาน
ในฐานะนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยอีกต่อไปแล้วค่ะ
นี่คือทั้งหมดว่าทำไมเขาถึงชุมนุมกันค่ะคุณเอ๋
ค่ะก่อนแรกเลยก็ต้องพูดถึงเรื่องการใช้คำว่าทุกคน
เป็นข้อเรียกร้องของทุกคนอันนี้ไม่จริงนะคะ
ไม่ใช่ข้อเรียกร้องของทุกคนอย่างแน่นอน
เพราะวันนี้เนี่ยมีการมีความแตกแยกที่เห็นต่างกันอย่างชัดเจน
ในเรื่องข้อเรียกร้องของกลุ่มเยาวชนม็อบเยาวชนนี้
เพราะฉะนั้นการใช้การอ้างว่าเป็นข้อเรียกร้องของทุกคนไม่ถูกต้องนะคะ
ประเด็นแรกเนี่ยคือในเรื่องของที่ว่าเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์ลาออกเนี่ย
เรื่องนี้มันจะไม่เกิดขึ้นอยู่แล้วนะคะ
ม็อบเองก็ทราบดีอยู่แล้วว่ามันจะไม่เกิดขึ้นนะคะ
แล้วก็ต้องขอถามเหตุผลต่อว่าทำไมพลเอกประยุทธ์ถึงต้องลาออกคะ
คุณเอ๋จะใช้เวลาเท่านี้นะ
ไม่ใช่ค่ะเพราะว่าคือคือน้องมายเขาพูดแล้วมันมันไม่มันไม่ครอบคลุมไง
เป็นการพูดลอยพูดสั้นอย่างนี้ลาออก

ค่ะอันนี้หนูขอชี้แจง ทั้งทางคุณปรินาด้วยนะคะ
แล้วก็ทั้งทางผู้ชมที่อยู่ทางบ้านด้วย
ที่อาจจะยังสงสัยว่าทำไมคุณประยุจันทร์โอชาถึงต้องลาออกนะคะ

เราได้เห็นความเหลื่อมล้ำทางชนชั้นของประเทศไทย
เดี๋ยวนะคะความเหลื่อมล้ำเนี่ยมันมีมาก่อนหกปีนะคะ

ทำไมถึงจะมากล่าวหาว่าพลเอกประยุทธ์เป็นคนที่สร้างความเหลื่อมล้ำในสังคมคะ

แล้วก็ถามประเด็นที่ว่าทำไมพลเอกประยุทธ์ต้องลาออก

ซึ่งความเหลื่อมล้ำเนี่ยมันเกิดขึ้นมาก่อนที่น้องมายจะเกิดนะคะ
ดิฉันตัดตอนแป๊บหนึ่งให้เขาอธิบาย

ทั้งนี้นะคะหนูขออนุญาต

แล้วก็ถ้าพี่ปรินาจะขัดก็ไม่เป็นไรค่ะ

คือหกปีที่ปัญหาความเหลื่อมล้ำไม่เคยกระชับขึ้นเลย

แต่ว่าอยากจะให้พี่น้องประชาชนที่อยู่ทางบ้านเข้าใจด้วยว่า
ปีค่ะเป็นเวลาที่นานมาก
แล้วคนที่เป็นนายกรัฐมนตรีควรจะต้องมีศักยภาพมากพอในการที่จะ
กระชับพื้นที่ความเหลื่อมล้ำตรงนี้ได้
จริงแล้วหกปีเป็นเวลาที่นานพอที่จะทำได้

ถ้าคุณประยุจันทร์โอชามีศักยภาพมากพอ
พี่น้องประชาชนที่อยู่ทางบ้านที่ยังสงสัยอยู่ค่ะว่า
ทำไมคุณประยุจันทร์โอชาถึงไม่มีความชอบทำหลงเหลือแล้ว
เรื่องนี้เป็นแค่ส่วนเล็กค่ะเรื่องความเหลื่อมล้ำทางสังคม

ก็เลยอยากจะให้ทำความเข้าใจ

เรามีเหตุผลอีกมากมายที่ทำไมคุณประยุทธ์จันทร์โอชาต้องลาออก

ฉันแทรกคุณเอ๋นิดเดียวถ้าคุณเอ๋ตั้งคำถามไปทางเขาคุณ
คุณเอ๋เองจะได้พูดน้อยนะเพราะมันจะโยนไปทางเขาหมดเลย

คือคืออยากจะเข้าใจความคิดของของมายไงคะ
เลยเลยถามเขาที่อยากให้ตอบให้กระชับ
คือความเหลื่อมล้ำที่อ้างว่าเกิดขึ้นในหกปี
เนี่ยดิฉันขอยืนยันว่ามันเกิดขึ้นมานานยาวยาวนานแล้ว
สมัยนายกทักษิณยิ่งรักสมัครสุนทรเวศหรือสมชายวงศวัสดิ์
ก็มีความเหลื่อมล้ำแบบนี้มาตั้งนานแล้ว
มันมีแก๊ประหว่างคนจนกับคนรวย
เพราะฉะนั้นมันไม่เป็นธรรมที่จะมาโทษว่าความเหลื่อมล้ำอยู่ในช่วงระหว่างของพลเอกประยุทธ์
คือถ้าเขาบอกว่าในช่วงหกปีนี้มันไม่ได้ดีกว่าก่อนหน้านี้ที่เขาก็รู้ว่ามีความเหลื่อมล้ำ

ทำไมตอนนั้นไม่ออกมาก่อนหกปีทำไมไม่ออกมา
อยากจะถามว่าถ้าสมมุติว่าธนทรเป็นนายรัฐมนตรีเนี่ยจะออกกันมาไหม
และเรื่องการแก้ไขรัฐมนูลเนี่ยมันก็มี
ถ้าได้ติดตามจริงนะคะติดตามเรื่องราวการแก้ไขรัฐธรรมนูญจริงๆในสภาเนี่ย
คุณจะทราบเลยว่าสอสรก็จะมาจากการเลือกตั้ง
แล้วคุณก็ยังมาพูดอีกว่าอยากให้สอสรมาจากการเลือกตั้ง
แล้วส่วนในเรื่องของการปฏิรูปเนี่ย ปฏิรูปไม่ได้อยู่แล้ว
มันเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นไอ้ข้อเรียกร้องต่างเนี่ย
แล้วก็เรื่องของการยุบสภาเนี่ยมันไม่เกิดขึ้นอยู่แล้ว
มันไม่สามารถที่จะเอาคนแสนคนเนี่ยอยู่ดีไปไล่ใครออก
หรือเอาไปเรียกร้องให้ยุบสภาขนาดคนล้านคนยังไล่ไม่ได้เลย
ตอนสมัยที่นายกยิ่งรักอะค่ะล้านคนไล่ค่ะยังไม่ยอมออกเลย
ตอนนั้นรักษาการนายกรัฐมนตรีนะคะเพราะฉะนั้นคนแสนคนเนี่ยไล่ใครไม่ได้
มันไม่เกิดขึ้นอยู่แล้วแล้วมันไม่ใช่เสียงของประชาชนส่วนใหญ่อย่างชัดเจน
แล้วก็ในเรื่องของการคุกคามประชาชนเหมือนกัน
ดิฉันพูดชัดเจนว่าใครคุกคามใคร
เราเห็นภาพนะคะตามสื่อมวลชนต่างเยอะแยะมากมายเลย
ชัดเจนเลยว่าใครคุกคามใคร
พักสักครู่มันติดโฆษณาเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะ
เด็กไม่ต้องชุมนุมแล้วมากเกินไปแล้ว
ดังนั้นไม่ใช่รัฐบาลที่คุกคามประชาชน
แต่เป็นประชาชนส่วนหนึ่งกำลังคุกคามสถาบัน

ว่า ตัวหนูเอง ตัวหนูเองเป็นเพียงประชาชนคนธรรมดาคนหนึ่ง ที่มีจิตใจมุ่งหวังอยากจะได้ประชาธิปไตย

เนี่ยนะคะก็

ก็มีข้อเดียวแก้ไขรัฐธรรมนูลซึ่งพลเอกประยุทธ์ได้ให้การสนับสนุนการแก้ไขรัฐธรรมนูญอยู่แล้ว
ซึ่งต้องถามก่อนว่าในเมื่อน้องมายเรียกร้องให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญน้องมายเคยอ่านรัฐธรรมนูญไหม
ถามไหม ถามเขาไหม ถามเนี่ยตอบเลย
เคยค่ะ เคยแล้วอยากให้แก้มาตราไหน
หลักใหญ่สำคัญนะตอนนี้นะคะมาตราที่เป็นปัญหากับทางประชาชนมากๆเลยนะคะ
อันนี้ก็ต้องฝากคุณปรินาไปถึงคณะรัฐบาลด้วยนะคะ
ก็คือมาตราสองร้อยห้าสิบหกค่ะที่มีปัญหามากเลย
แต่ว่าเข้าใจดีค่ะว่ามาตรานี้ต้องมีการทำประชามติก่อนถึงจะแก้ไขได้
ก็คือมาตราสองร้อยห้าสิบหกเนี่ยที่บอกว่าอำนาจในการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะคะ
จะต้องมีเสียงสวหนึ่งในสามแต่ทีนี้เนี่ยนะคะ
ก็ยังมีบทเฉพาะการที่มีการกำหนดอำนาจและที่มาของสวอีก
ก็คือมาตราสองร้อยหกสิบเก้าถึงสองร้อยเจ็ดสิบสองโดยที่มีการกำหนดว่า
ก็เป็นเกี่ยวกับมาตราเกี่ยวกับสวทั้งหมดถูกไหมคะ
แล้วมีมาตราอื่นสองห้าหกสองห้าหกคือช่องทางการแก้ไขรัฐมนูล
แล้วก็อีกยวงหนึ่งใช่ไหมคะที่มายพูดถึง
ใช่ค่ะจริงตรงนี้หนูอยากอธิบายให้ได้ครบคันก่อนนะคะ
เพราะว่าจริงแล้วประชาชนทางบ้านก็อยากจะเข้าใจเหมือนกัน
หนูมองว่ามาตราที่มันเป็นปัญหาในบทเฉพาะการ
ประชาชนทุกคนควรจะต้องได้รับรู้อย่างทั่วกันว่ามันเป็นปัญหาอย่างไร
แต่ว่าตอนนี้แปลว่าน้องมายก็ไม่ได้ติดตามการทำงานในรัฐสภา
ซึ่งตอนนี้ ตามมาตราต่างก็จะมีการแก้ไข
ที่พูดมาเนี่ยก็จะมีการแก้ไขแต่ว่ายกเว้นมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง
ที่จะไม่มีการแก้ไขนะคะแล้วก็ในหมวดที่สอง
เดี๋ยวนะคือที่น้องมายบอกเนี่ยนะคะคือสองห้าหกแล้วก็อีกยวงหนึ่ง
ที่อยู่ในบทเฉพาะการทีนี้ถ้าไม่ให้เขาอธิบายเรียนสรุปความให้
คือทั้งหมดนี้เนี่ยคุณเอ๋กำลังจะบอกว่ามันก็กำลังจะแก้ไขถูกไหมคะ
ใช่ค่ะกำลังมีการพิจารณาอยู่แล้วนะคะแต่ว่าที่เราจะไม่แตะต้องก็คือใน
ในส่วนของที่แต่ต้องในเรื่องของวัฒนธรรมที่เราสืบทอดกันมานานแล้ว
ก็คือหมวดหนึ่งหมวดสองใช่ไหมกำลังพูดถึงหมวดหนึ่งหมวดสองถูกไหมคะ
ค่ะหมวดสอง แล้วหนึ่งถึงห้าด้วยอ่าทีนี้ในในส่วนของ
เรียนเพิ่มให้ดิฉันเพิ่มให้ว่าทางนี้ถ้าเราพูดถึงสอสอรอ
พูดถึงสองห้าหกแล้วพูดถึงสสลนะเขาเอาสสลเลือกตั้งร้อยเปอร์เซ็นต์
เมื่อสักครู่นี้คุณปรินาบอกสอสตเลือกตั้งร้อยเปอร์เซ็นต์ของรัฐบาลไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ มันจะมีติ่งไว้อีก

มันจะมีติ่งไว้อีกนะที่เสนอเข้าไปน่ะมันไม่ใช่เลือกตั้งร้อยเปอร์
ตอนนี้มันอยู่ระหว่างการพิจารณาและแนวโน้มจะมีการเลือกตั้งสอสลอ

เข้าใจค่ะแต่มันมันจะไปทางนั้นแน่นอน
เข้าใจไหมคะเพราะว่าในห้องประชุมกรรมธิการเนี่ย

แต่การจะมีสอสอรอร้อยเปอร์เซ็นต์ได้เนี่ย

ก็รอดูตอนต่อไปแล้วไม่เถียงกันเรื่องนี้ไหม
เราต้องเถียงสิเพราะว่าคุณบอกเขาว่าได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
เดี๋ยวมันจะสอสอมาจากการเลือกตั้ง
จะให้น้องมายเนี่ยซึ่ง จริงแล้วเนี่ยเป็น คนที่ชอบขึ้นปลาใส นะคะ
หยุดบิดเบือนใส่ร้าย แล้วก็ละเมิดสิทธิ์ของผู้อื่น นะคะ
อยากจะให้น้องมายเป็นตัวอย่างที่ดีของเยาวชนมากกว่า
การลุกขึ้นยืนต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยเนี่ย
ประชาธิปไตยจะต้องไม่ละเมิดสิทธิ์ของผู้อื่นนะคะ
การพูดจาหยาบคายใส่ร้ายผู้อื่นเนี่ยไม่ใช่นักประชาธิปไตย
แล้วนักประชาธิปไตยเนี่ยนะคะเขาทำยังไงรู้ไหมคะ
ตอนนี้อายุยี่สิบห้าสมัครสอสอได้แล้วนะคะลองได้ด้วยสมัยหน้านะคะ
คือนักประชาธิปไตยเนี่ยเวลาเขาแก้ปัญหาบ้านเมืองเนี่ยนะ
เขาจะไม่ลงถนนแล้วแก้ปัญหาบ้านเมือง
นักประชาธิปไตยเนี่ยต้องแก้ปัญหาในสภานะคะ
เพราะการลงการลงถนนเนี่ยแก้ปัญหาอะไรไม่ได้นะคะ

หนูต้องเรียนอย่างนี้นะคะว่า อธิบายว่าการชุมนุมเป็นสิทธิสากลนะคะ
ที่ประชาชนในที่อยู่ในประเทศที่มีระบอบประชาธิปไตยเนี่ยสามารถทำได้
ซึ่งการชุมนุมเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องที่มันควรจะต้องทำได้ในส่วนที่ว่า
ในเมื่อประชาชนมีความไม่พอใจในรัฐบาล
หรือมีความไม่พอใจต่อการทำงานของรัฐบาล

ออกมาพูดออกมาบอกออกมาวิภาควิจารณ์การทำงานของรัฐบาล

ทีนี้เนี่ย ถ้าหากพี่น้องประชาชนที่อยู่ทางบ้านนะคะ
ได้เคยรับฟังหนูปลาใสหรือว่าได้เคยรับฟังเพื่อนๆหนูอีกหลายคนที่เคยขึ้นปลาใส
ก็น่าจะได้เห็นท่าทีของผู้ชุมนุมที่ออกมานะตอนนี้
ได้เห็นท่าทีของประชาชนว่าทุกคนมีวุฒิภาวะในการควบคุมอารมณ์
แล้วก็อาจจะมีบางคนที่อาจจะหลุดคำพูดอะไรไปบ้าง
แต่ทั้งนี้ค่ะอยากให้ดูเนื้อความจริงว่าเนื้อความที่เราต้องการที่จะสื่อมันคืออะไร
แล้วหนูอยากจะบอกอย่างนี้นะคะว่าการพูดถึงในประเด็นไหนใดก็ตาม
หนูเชื่อว่านักต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยเพื่อประชาธิปไตยหลายคนนะคะ ไม่มีการละเมิดสิทธิ์คนอื่นแน่นอนค่ะ
เรียนถามเพิ่มค่ะคือมันจะมีอยู่หลายจังหวะที่มันอาจจะไม่ได้ออกทีวีนะคะ
แต่มันอยู่ในโซเชียลมีเดียแน่ที่มันจะมีจังหวะทั้งอาจจะเกิดขึ้นบนเวทีบ้างบางส่วนของบางคน
แล้วก็ล่างเวทีได้ยินเยอะนะคะไม่ว่าจะเป็นด้วยคำพูดหรือว่าด้วยป้าย
หรือสัญลักษณ์การแสดงออกที่มันมันมันดูหยาบคายมันดูฟังแล้วไม่สบายหูจะพูดแทนคนเหล่านั้นยังไงคะ
อันนี้เรียนถามแทนคุณปรินานะ
ทางนี้ในมุมที่หนูมองนะคะหนูอาจจะไม่สามารถที่จะตอบแทนพี่น้องประชาชนที่ออกมาพูดได้ทุกคน
แต่ว่าในมุมที่หนูมองเนี่ยคือในเมื่อสภาวะสังคมไม่ได้เอื้อให้ประชาชนพูดได้เต็มที่มากนัก
ประชาชนต้องแสดงออกมาผ่านการชุมนุม ในเมื่อมันเป็นมันเป็นพื้นที่เดียวที่ประชาชนจะสามารถเรียกร้องได้ในระบอบประชาธิปไตย

หนูคิดว่าทุกคนไม่หยาบคายได้ค่ะพี่แต่ประเด็นคือทำไมถึงคนทำไมคนถึงต้องหยาบคายแล้วควรจะต้องคุยกันอย่างนี้มากกว่า ค่ะไอ้ที่อ้างว่า ไม่เคยละเมิดสิทธิ์ใครนั่นนะไม่จริงนะคะ
เพราะว่ามันมีการหมิ่นประมาท มันมีการดูหมิ่น มันมีการใส่ร้าย สิ่งเหล่านี้ผิดกฎหมายทั้งหมดนะคะ นะคะ ไม่ว่าจะมาตราหนึ่งหนึ่งสอง สามหก สามเก้าสาม ผิดทั้งหมดเลยนะคะ แล้วการการที่อยู่ดีๆจะพูดไปตั้งคำถาม หรือเดินทางไปปิดถนนต่างๆ มันก็ผิดกฎหมาย ปิดถนนไม่ได้ผิดกฎหมาย ถ้าอยากจะชุมนุมเข้าใจเป็นสิทธิเสรีภาพในการที่จะไปชุมนุมหรือแสดงออกความคิดเห็น แต่ต้องอยู่ภายใต้กรอบกฎหมาย และต้องไม่ละเมิดสิทธิผู้อื่น
จะต้องไปชุมนุมในที่ที่ไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนน่ารำคาญปิดถนนเนี่ยคนกลับบ้านไม่ได้นะคะทำให้คนอื่นเดือดร้อนทำไมไม่เลือกสถานที่ชุมนุมที่ไม่ก่อให้เกิดความเดือดร้อนหรือไม่ไปในที่ที่ก่อให้เกิดความ ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเนี่ยเปลี่ยนไป นะคะ ทำไมทำไมม็อบถึงเลือกที่จะทำผิดกฎหมายแบบนี้ นะคะ เรียนถามคุณปรินาเพิ่มค่ะอันนี้พูดถึงเฉพาะม็อบเขาหรือ

จริงๆแล้วอะค่ะกฎหมายควรจะต้องมีการเอื้อประโยชน์ให้กับผู้ชุมนุมในการที่จะ ให้ประชาชนสามารถมีสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกได้ยกตัวอย่างเช่นประเทศเยอรมันน่ะนะคะคือมีรุ่นพี่หนูที่ก็ ดูแลเรื่องสิทธิ์ที่อยู่ที่เยอรมันเขาก็ได้มีการสังเกตการชุมนุมที่เยอรมันด้วยก็คือเมื่อไหร่ที่มี

ชุมนุมในพื้นที่ปิดแล้วเราชุมนุมในในพื้นที่ที่เรามองว่าจะสร้างความเดือดร้อนน้อยที่สุดแล้ว
แต่ว่ารัฐบาลไม่เคยมองถึงข้อเรียกร้องของเราเลย
แต่ทั้งนี้หนูมองว่าส่วนตัวหนูเองนะคะ
หนูมองว่ารัฐบาลเป็นคนบีบบังคับให้ประชาชนต้องลงถนนเองค่ะ

คือการอันนี้เป็นทางเลือกของมอบเองนะคะ
เพราะว่าม็อบเนี่ยเลือกที่จะปิดถนน
แล้วม็อบจะมาอ้างอย่างนี้ไม่ได้ว่า

พักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะ

หลังจากหมดเวลารายการที่ทีวีคุณผู้ชมที่ดูผ่านทางออนไลน์ดูได้ต่อเลยนะคะแล้ว
ก็จะไม่มีโฆษณาขั้นนะคะเรียนเอาแบบนี้เนื่องจากเวลาของทีวีเหลือ
นะคะ คุณจะไปยังไงต่อหลังจากนี้ค่ะ
ตัวหนูเองในนามผู้ชุมนุมนะคะในฐานะผู้ชุมนุมคนหนึ่ง
ตัวหนูเองหนูก็บอกได้ว่าหนูก็จะออกมาเหมือนกัน

คือจะจะไล่จะออกมาจนกว่าจะออกใช่ไหมอย่างนี้ใช่ไหม

ก็มีจุดประสงค์เดียวกันว่าอยากให้คุณประยุทธ์จันทร์โอชาลาออก
แต่คุณเอ๋บอกว่าไม่เกิดขึ้นอยู่แล้วเรื่องนี้
ก็ทั้งนี้หนูว่าอาจจะฝากพี่เอ๋ปรินานะคะ

ตอนนี้อยากให้รับฟังข้อเรียกร้องของผู้ชุมนุมให้มากขึ้นหน่อยค่ะ

ถ้าอยากพูดคุยกันจริงมาพูดคุยกันในที่ชุมนุมเลยค่ะ

เปลี่ยนเป็นนายกตัดสินใจยุบสภาเอาไหมคะ?

ทีนี้คุณนึกเผื่อไว้ไหมว่าถ้านายกประยุทธ์ลาออก
แล้วใครจะขึ้นแทนที่ผู้ชุมนุมจะรับได้

หนูเคารพกระบวนการของรัฐสภานะคะ
ก็คือเคารพกระบวนการของสภาเลยว่า

คุณประยุจันทร์โอชาไม่มีความชอบธรรมพอในการจะเป็นนายกรัฐมนตรี
ดิฉันถามเผื่อนะคะคือเริ่มมีคนพูดถึงตามมาตราสอง
คือว่ามันจะมีคือถ้ามันวุ่นวายตกลงกันไม่ได้อะไรเนี่ยนะคะ
มันจะมีนายกที่มาจากคนนอกบัญชีออกไปอีก
อันนี้ผู้ชุมนุมรับได้ไหมถ้าสมมุติมันมีสถานการณ์ที่ไปถึงขนาดนั้นนะคะ
ด้วยส่วนตัวหนูเองหนูอาจจะตอบแทนทุกคนไม่ได้เนอะ
ทางนี้อาจจะต้องถามพี่น้องประชาชนที่อยู่ทางบ้านด้วย
แต่ว่าส่วนตัวหนูเองถ้าเป็นนายกคนใหม่ณตอนนี้
หนูต้องการคนใหม่ที่มีศักยภาพเข้ามาทำงาน
แล้วก็พร้อมที่จะผลักดันการแก้ไขรัฐมนูลให้มันเต็มที่กว่านี้ก่อน เช่นใคร

คือเงื่อนไขแค่ไม่เอาประยุทธ์ถูกไหมแต่ใครก็ได้

เงื่อนไขที่ไม่เอาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นใครก็ได้เนี่ยเนี่ยไม่ใช่คำพูดของนักประชาธิปไตย
และประชาธิปไตยต้องเปิดกว้างนะคะรับฟังเสียงส่วนใหญ่ของคนของประเทศไทย
ไม่ใช่เสียงเสียงของว่าฉันไม่เอาพลเอกประยุทธ์ฉันไม่เอาพลเอก
แล้วฉันก็ไม่สนใจใคร ฉันไม่ให้พลเอกประยุทธ์เป็นนอมินีในการที่จะเป็นตัวแทนที่ที่เป็นแคนดิเดตอะไรนะ
เนี่ยคือเป็นเป็นตัวตัวเลือกในการที่จะเลือกนายกรัฐมนตรีหรือเนี่ยเป็นการปิดกั้นเป็นเผด็จการชัดเจนนะคะ
แต่สิ่งหนึ่งที่ดิฉันอยากจะฝากไปยัง น้องมายที่ที่ชอบขึ้นปลาใสเนี่ย
ก็ในเรื่องของข้อเรียกร้องของน้องมายเนี่ยนะว่าที่คำถามแรกที่ถามว่า
น้องมายเนี่ยต้องการอะไร พอฟังแล้วเนี่ยไม่ตอบโจทย์ดิฉันเลย
ที่พูดอ้อมอ้อมแอมแอมเรื่องปฏิวัตินะคะ น้องไมค์ทราบไหมว่าปฏิวัติแปลว่าอะไร

เดี๋ยวก่อนดิฉันเป็นผู้ดำเนินรายการเดี๋ยวเขาไม่จ่ายเงินเดือน

ปฏิวัติเนี่ยเดี๋ยวจะบอกให้เลยเพราะน่าจะไม่รู้
คือคุณกำลังคิดว่าเขาไม่ได้หยุดแค่ปฏิรูปใช่ไหม
ไม่ใช่แบบนี้ใช่ไหมไม่ใช่ถ้าให้พูดเอง
คือดิฉันกำลังพยายามจะพูดว่า
สิ่งที่เขาต้องการเนี่ยคือเขาพยายาม
จะเอาการปกครองเนี่ยมาเปลี่ยนแปลงสังคม

ตอนนี้เยาวชนเนี่ยกำลังสับสนนะคะ
เรื่องรากเง่าสังคม เรื่องศาสนา
เรื่องวัฒนธรรมที่เราสืบทอดกันมายาวนานเนี่ย
ไม่ต้องไปยุ่งเลยนะคะ

ถ้ายุ่งเนี่ยคุณรู้ไหมมันจะเกิดความแตกแยกอย่างนี้
แล้ววันนี้ม็อบกำลังสับสน
เพราะจะเอาการปกครองเนี่ยมาเปลี่ยนสังคม

เพราะฉะนั้นการกระทำอย่างนี้มันไม่ต่างกับการปฏิวัติเลย
การปฏิวัติก็คือการเปลี่ยนแปลงการปกครองแบบสิ้นเชิงทั้งหมดเลย
ยกเลิกการปกครองแบบเก่าแล้วก็ใช้แบบใหม่เลยนะคะ

แล้วน้องมายทราบไหมว่า เวลาปฏิวัติเนี่ยนะ

อะแป๊บหนึ่งของเราเนี่ยหยุดที่ปฏิรูปแต่
เหนือจากคุณเอ๋ปรินามีคนอื่นก็คิดว่าเราจริงแล้วในใจคิดไปเกินอันนั้น

ค่ะอยากให้ทุกท่านนะคะเปิดใจรับฟังการชุมนุมหน่อยนะคะ
รับฟังผู้ชุมนุมหน่อยแล้วก็ถ้าอยากเข้าใจจริงลงมาดูในม็อบเลยค่ะ
อยากให้ทุกท่านแม้แต่ทางรัฐบาลเองลงมาดูในม็อบเลยค่ะว่า
ในที่ชุมนุมเนี่ยประชาชนเรียกร้องอะไร
ประชาชนต้องการทำให้สังคมนี้ดีขึ้นไม่ได้ต้องการที่จะเปลี่ยนแปลง

ก็ต้องมีการรับฟังกันอย่างชัดเจนกันอย่างเปิดเผยแล้วก็รับฟังกันอย่างจริงใจ
ซึ่งก่อนหน้านี้อาจจะมีเวทีอย่างที่เป็นกรรมธิการ
แต่ว่าหนูก็เองหนูเองก็เข้าไปพูดแล้วก็บอกแล้วว่าใน
นักศึกษาในในจำนวนนักศึกษาที่เข้ามาค่ะ
ถึงมันจะมีหลายมหาลัยแต่ว่าเราก็ยังเป็นเพียงแค่คนกลุ่มหนึ่ง
ไม่สามารถที่จะเป็นปากเป็นเสียงแทนประชาชนที่อยู่ข้างนอกได้
ถ้าหากรัฐบาลอยากจะเข้าใจความต้องการของประชาชนจริง

ต้องออกมาฟังในเวทีที่ประชาชนเป็นคนเป็นคนจัดออกมาค่ะ
เนี่ยค่ะที่ฉันถึงพูดว่าเยาวชนเนี่ยกำลังสับสน
เยาวชนคิดว่าไม่ได้ล้มล้างไม่ได้เปลี่ยนแปลงการปกครองอะไร
มันไม่เปลี่ยนยังไงการแก้ไขมัดการแก้ไขรัฐมนูล
ในสิ่งที่ม็อบเรียกร้องที่เราเห็นตามสื่อต่าง
มันเป็นการเปลี่ยนแปลงการปกครองอย่างชัดเจน
ที่มันจะมีส่งที่มันจะส่งผลกระทบถึงสังคม
นะคะที่ฉันถึงถามน้องมายว่าอยากยุ่งกับเรื่องศาสนาไหมนะคะ
มันสร้างความแตกแยกเนี่ยแล้ววันนี้ม็อบกำลังไปแตะต้อง
ในเรื่องของวัฒนธรรมที่เราสืบทอดกันมายาวนาน นะคะ

การที่จะแก้ทุกมาตราเนี่ยนะ
เป็นการเอาการปกครองมาเปลี่ยนแปลงสังคม

คือดิฉันไม่อยากจะใช้คำว่าสถาบันอย่างชัดเจนไงคะ

ดิฉันยังใช้คำว่าไปแตะต้องเรื่องศาสนาอยากแตะต้องเรื่องศาสนาไหม
ไปแตะต้องอิสลามไหมแตะต้องศาสนาพุทธไหม
มันจะเกิดความแตกแยกอันนี้มันเป็นความพยายามที่เอาการปกครองเนี่ย
มาเปลี่ยนแปลงสังคมมาเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมที่เราสืบทอดกันมา ยาวนาน คุณเอ๋
ขอนิดเดียวเดี๋ยวตอนออนไลน์ตอนออนไลน์เดี๋ยวยาวขอให้เขาพูดจบที่เขาในทีวีเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมาอะ
หนึ่งนาทีค่ะคนที่ดูทีวีจะได้ฟังไมค์อยากพูดอะไรพูดเลย
โอเคค่ะสำหรับพี่น้องที่อยู่ทางบ้านนะคะจริงพรุ่งนี้เราจะมีการชุมนุมนะคะ
จะเป็นศิลปะราษดรนะคะอยากให้พี่น้องประชาชนที่มีจิตใจที่รักประชาธิปไตย
แล้วก็อยากจะเห็นประเทศนี้ไปในทิศทางที่ดีขึ้น
แล้วก็อยากที่จะสร้างอนาคตที่มั่นคงให้กับลูกหลานของเรา
ออกมาแสดงพลังกันค่ะด้วยศิลปะที่เรามองว่า
เราจะสามารถเรียกร้องประชาธิปไตยผ่านศิลปะได้
รูปแบบใดก็ได้ออกมากันเยอะค่ะ
ไม่เลือกตอบนะเลือกโปรโมทเดี๋ยวเราจบรายการตอนนี้ที่นี่แค่นี้นะคะ